คดีของหมอชุมพลนะครับผมขออนุญาตใช้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นการโปรยข่าวนี้ครับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่านี่นะครับมุมนี้นะครับ
ลูกชายวอนหมอ ลูกชายหมอวอนสาวปมฆ่าพ่อไม่เชื่อมือปืนอ้างฉุนบริการ
ตำรวจคุมทำแผนหวิดโดนรุมยำ
วิทย์โดนรุมยำอย่างไรนะครับไปดูในคลิปนี้ฮะ
ตำรวจภูทรเมืองภูทรเมืองเพชรบุรีนะครับคุมตัวนายเด่นภูมิสังทองอายุ ยี่สิบสอง ปี
เขาเป็นผู้ต้องหาที่ยิงหมอชุมพลเดชะอำภัย
ภูมิในการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของคลินิกแพทย์ชุมพลเสียชีวิตในคลินิกเลยนะฮะ
ตั้งอยู่ริมถนนมาตยาวงอำเภอเมืองเพชรชบุรี
เหตุการณ์นะครับอุกอาจเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
เมื่อมาถึงจุดที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพตรงนี้แหละครับ
พบว่าหน้าคลินิกเนี่ยนะฮะมีชาวบ้านรออยู่นะครับมารอสังเกตความกว่า
ตำรวจต้องนำแผงเหล็กแล้วก็รถยนต์มาปิดล้อมพื้นที่เอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทำร้ายผู้ต้องหา
ระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
เริ่มจากให้นายเด่นภูมิเนี่ย
ชี้จุดที่เอารถมาจอดหน้าร้านนะครับ

เยื้องกับคลินิกแพทย์ชุมพลนี่แหละ
แล้วก็เดินเข้าไปในคลินิกนะครับ
เพื่อทำประวัติคนไข้และเข้าตรวจอาการกับหมอชุมพล
แล้วก็ก่อเหตุตอนแรกในข่าวบอกยิงสี่นัด
ไม่ใช่ครับยิงไปเจ็ดนัดนะครับ
หมอชุมพลนั้นเสียชีวิต
ขณะที่ลูกชายของคุณหมอบอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับคุณพ่อ
กรณีที่สื่อมวลชนตั้งข้อสังเกตประเด็นชู้สาว
เพราะอะไรบอกว่าแบบนี้คุณพ่อเสียหาย
ส่วนประเด็นที่คนร้ายอ้างบอกว่าก่อเหตุนะฮะ
ไม่พอใจการให้บริการของโรงพยาบาลเนี่ย
ยังอยู่ในชั้นสอบสวนของตำรวจชุดคลี่คลายคดี
ซึ่งยังไม่ตัดประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวหรือจ้างวานฆ่านะครับ
ขณะที่เพื่อนร่วมงานของหมอชุมพลนะครับ
ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรชบุรีมาสังเกตการณ์ด้วย
ต่างบอกว่า หมอชุมพลเป็นคนดีมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงานครับ
อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับคุณหมอด้วย
ยืนยันว่าไม่มียืนยันเหมือนลูกบอกไม่มีหรอกเรื่องชู้สาวน่ะ
เพราะคุณหมอรักครอบครัวนะครับ
ไม่มีเรื่องช่อโกงตามที่มีการตั้งประเด็นการสืบสวน
เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวนคดีต่อไป
ด้านพลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรนะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
เปิดเผยบอกว่าตำรวจไม่ได้ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหาหรอกนะ
เพราะว่าตอนให้การเนี่ยมีอาการสับสนจากฤทธิ์ยาเสพติด
หลังการประกอบทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ก็นำตัวกลับมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็คุมตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดเพชรบุรีในวันนี้นะฮะ

มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและเสพยาเสพติดครับ